ค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้มีผู้ชายคนนึงใส่หมวกกันน็อกเต็มใบในมือถือขวดน้ำมันแล้วนี่
ครับ เดินมาที่รถกระบะสีดำคันนี้แล้วเอาน้ำมันราดใส่รถนะคะไม่ได้ราดน้ำมันอย่างเดียว
จุดไฟ ไฟลุกพลึบเลยอะค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ ครับ
เจ้าของรถคืองงมากพี่บุ๊ก นี่นี่ แล้ววิ่งหนีไป โอ้ อืม ครับ
คือกล้องวงจรปิดหน้าบ้านที่อยู่ตรงกันข้ามกับสำนักงานเทศบาลตำบลรัศดาตัวเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
เจ้าของรถคืองงมากค่ะไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครจริง
คนก่อเหตุมาทำแบบนี้ทำไมเนี่ยครับทีมข่าวก็ไปที่บ้านหลังนี้นะคะ
ไปเจอกับเจ้าของรถกระบะคันสีดำเนี่ยค่ะนายบุรัศกรอยู่เย็นเขาเล่าให้ฟัง
ตีสี่เมื่อวานนอนอยู่ในบ้านมีคนตะโกนเรียกด้วยความตกใจก็รีบวิ่งออกมาดูที่หน้าบ้าน
สิ่งที่เห็นคือรถของเขาไฟไหม้ก็เลยรีบใช้น้ำฉีดดับไฟ
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ
แล้วพอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นภาพอีกมุมนึงนะคะ
อันนี้ให้ดูภาพอีกมุมหนึ่งตีสามห้าสิบห้านาที
ก็เนี่ยค่ะมีผู้ชายคนนี้ ถือขวดน้ำมันไปราดใส่รถจุดไฟเผาแล้ววิ่งหนีไปเลย
ครับ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบมาปิดบังใบหน้านะคะ
คุณบุรัศกรเจ้าของรถบอกงงจริงค่ะไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
หรือเป็นความคึกขนองของผู้ก่อเหตุหรือเปล่าถ้าถามว่าเป็นปมเรื่องธุรกิจไหม
เจ้าของรถบอกว่าไม่ใช่ ยืนยันว่าไม่ใช่นะคะ
ถ้าจับคนร้ายได้ผมเองก็อยากจะถามว่ามาเผารถผมทำไมเนี่ย ครับ

ตำรวจสภ.เมืองภูเก็ตลงพื้นที่ไปตรวจสอบตอนนี้อยู่ระหว่างประสานกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะ
รวมถึงชุดสืบสวนเพื่อตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ถ้าเป็นเพียงความคึกขนองมันน่ากลัวมากเนอะพี่บุ๊ก เนอะ เออ ใช่ฮะ
ถ้ามันลุกลามไปไหม้บ้านไปอะไรอย่างเงี้ยอันตรายจริง
แล้วก็นี่เกือบจะคลอกเขาด้วยเหมือนกัน นะ ใช่ครับ ใช่ เกือบเกือบวิ่งหนีไปไม่ทันอะ